ใครจะออกไปทำกิจกรรมต่างเนี่ย

ฟ้าร้องฟ้าผ่าเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญเรื่องของกระแสลมครับจะเริ่มมีบทบาทกับประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูภาพให้เข้าใจกันหน่อยนะครับ
ปัจจัยสำคัญตอนนี้ก็คือเรื่องของการปะทะกันระหว่างสภาพอากาศสองตัว

ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับพายุจ่ามีครับซึ่งเป็นพายุที่ก่อนหน้านี้หลายคนหวาดกลัวกันนะครับ
ตอนนี้ค่อยเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนตัวไปในแนวนี้ก็ไปบังทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศเย็น
ปกติอากาศเย็นเขาจะเคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศจีน
แล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกนะครับ

แต่ว่าพอมีพายุจ่ามีครับไปกันไว้เนี่ยนะครับ
เขาจึงไม่สามารถให้จะเคลื่อนตัวลงทะเลได้นะครับ

เขาจะมีการเบี่ยงลงมาด้านล่างแทนนะครับ
มาทางทิศตะวันออกของประเทศจีน
แล้วก็ลงมายังบริเวณประเทศเวียดนามผ่านลาว
แล้วก็เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

เพราะว่าเข้ามาเจอกับสภาพอากาศร้อนที่
ตอนนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางได้เจอกันเต็มที่นะครับ

จะมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง

สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับอาจสร้างความสูญเสียได้

ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับ
โดยพื้นที่ที่ต้องระวังมีดังต่อไปนี้นะครับในหน้าจอที่ปรากฏ
จะพบว่าในบริเวณดังกล่าวส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นเยอะเลยทีเดียว
ที่ต้องระวังนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณทางตอนบนของภาคในช่วงแรก
ภาคกลางครับเกือบทุกพื้นที่นะครับรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับเกือบทุกพื้นที่เลยทีเดียว
ช่วงเวลาดังกล่าวคลื่นก็จะแรงด้วยนะครับยังไงก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ประกอบไปด้วยทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในระยะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้จะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ